วัดพี่วัดวัด วัดอย่าอย่าใช้เสียงครับ มีคนจะทำบุญนะครับ เมื่อคืนเห็นจับจ้วงสถาบันไหม
เห็นไหมคะ และถามว่าวันนี้คนยายอม
ไหม ไม่ยอม ไม่ยอมใช่ไหมที่พรรคก้าวไกลทำแบบนี้กับพวกเรายอมไหม

เพลงให้เขาฟังบ้างเขาจะรู้ว่าการหนักแผ่นดินเป็นยังไง

เจือจางกลองให้กันที่ชาติ
พระเจ้าแผ่นดิน
ให้เขาได้พูดก่อน
ประเทศไทยไม่อยู่ก็ไม่อยู่ประเทศหรอก
ไม่ต้องมาอยู่ประเทศไทยไอ้พวกลบกัน ไปอยู่เมืองนอกเลย ไม่รู้ดูในนี้ดู ไอ้พวกลบไป ใครลบหลู่ เอาว่าลบหลู่ใครลบหลู่ รูปเนี่ย

คน มันไม่รู้เรื่องอย่างฉันเนี่ย อ้า ปฏิรูปบอกเลย ว่า ปฏิรูปหนึ่งสองสามสี่ อะไรรูปนักการเมืองนู่นนี่แค่ คุณแตะคุณก็ผิดแล้วแค่ คุณแตะสถาบันคุณก็ ผิดแล้ว
แล้วคุณไม่ห้ามคุณเกลียดเหมือนกัน นี่ไง มันต้องบอกปฏิรูปเพราะอะไร สาเหตุ ก็นี่ไง นี่ไง นี่นี่ไงสิ่ง ในหลวงเราไม่ดีอะไรในหลวง
ดีแบบไหนคุณพูดมาที่จะต้องปฏิรูปชูสามนิ้วให้ในสภาคุณเห็นด้วยกับนักเรียนใช่ไหมที่ว่าปฏิรูปสถาบันพี่ถามหน่อยสถาบันทำอะไรให้พวกคุณพี่ถามคำนี้บอกกันได้ไหมสถาบันทำอะไรให้ ครับ พวกคุณจะปฏิรูป เราไม่รับครับ เราคนไทยเราไม่ยอม โดยเฉพาะอยุธยา ผมรู้พี่รู้ว่า
มารอนาน ก็เลยตั้งใจจะมาไม่อยากให้พี่อยู่
ดินแดง วันนี้เนี่ยตั้งตั้งตั้งใจจะมา

ใช่ไหมฮะเรื่องที่ดินตอนนี้ค่าเช่าแพงไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะของอยุธยาก็ดี
ก็เลยแวะมาที่อยุธยามาทำงาน
ที่คุณพูดนะพี่เห็นดีด้วยนะบางสิ่งบางอย่างของคณะก้าวไกลก็เห็นดีด้วย
แต่ที่ไม่เห็นดีด้วยคือการปฏิรูปสถาบันเนี่ยคุณจำไว้เลยถ้าคุณจะไล่บิ๊กตู่คุณจะไล่อะไรเนี่ยพวกเราเห็นดีด้วยเลยนะ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยแต่พี่ไม่เห็นด้วยสถาบันเนี่ยและมันไม่ใช่แค่นี้
แล้วมันมีอะไรที่พวกผมพูดที่ทำให้รู้สึกว่ามันที่ไม่สบายใจ
ยังไม่เคยชูสามนิ้วในสภาเลยสักครั้งเดียว ว่าพี่พี่ว่าพี่ดูนะพี่ดู อยู่แล้ว ได้ฟังสัตว์ แล้วก็

แล้วผมก็คิดว่าผมเนี่ยในฐานะที่เป็นสส สมัยแรก แค่สองปี ใช่ใช่
ผมไม่สามารถที่จะไปทำอะไรกับสถาบันได้นอกจากจะทำให้สถาบันดีขึ้น และคุณเข้าไปในทำไมในไอ้ในม็อบ ม็อบสามนิ้วน่ะม็อบสามนิ้วเด็ก
คุณเป็นสส ผมผมไม่สามารถที่จะขัดรัฐธรรมนูญได้ รัฐธรรมนูญไม่ให้รัฐธรรมนูญไม่ได้สั่งให้เด็กมาชูสามนิ้ว ไม่มี เออ อ่าตอบอย่างนั้นได้ยังไงมือสามนิ้ว ให้ในหลวง ด้วยด้วยความเคารพ ไม่ใช่เด็กของผม ไม่ใช่เด็กของผม ไม่ใช่เด็กของ ต้องห้าม เป็นร้อยเป็นพัน ขอโทษครับคุณเป็นสสเนี่ยกินเงิน

อะไรรู้ไหม ที่เขียนที่เขียนไว้เนี่ย
เพราะว่าต้องปฏิรูปนักการเมืองก่อน
นักการเมืองนี่ทำให้เกิดปัญหา

ถูกไหมครับนี่คือสิ่งในใจของประชาชน

ถ้าคุณไม่ปฏิรูปหรือว่าเฮ้ยจะต้องคนนู้น
สามสี่ข้อหรือว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่จบ

ต้องแก้ ที่นัก การเมือง นะครับ เอาเอาคำพูดพวกพี่ไป คิดด้วย

คณะก้าวไกลต้องแก้นักการเมือง
และอย่างคุณธนาธรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย

แต่นี่เราเห็นด้วยนะ

ผมพูดถูกไหม ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก มันไม่เกี่ยวกับ เราต้องช่วยกัน
ว่า โอเค